ที่ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นคู่อริอีกกลุ่มหนึ่งนะครับในสถานบันเทิง
แล้วที่สุดแล้วตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเนี่ย
ก็ถูกรถยนต์คันหนึ่งของแก๊งคู่อริตามมาแล้วก็ยิงใส่จนเสียชีวิต
วันนี้ก็มีผู้ต้องหานะฮะมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ครบนะครับ
มีสองคนนะฮะอายุสิบเจ็ดทั้งสองคนเลยผู้ปกครองพามานะครับ
เป็นวัยรุ่นชายทั้งสองคนนะครับมากับทนายความด้วยมามอบตัวกับ
พันธุ์ตำรวจเอกทงชัยนุ้ยเจริญภูมิกับการสพเมืองชุมพร
ในคดีที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงนายราเมฆนาคสังอายุสิบเจ็ดปีเสียชีวิต
ริมถนนไตรรัฐตำบลท่าตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
วันนั้นทางผู้ตายเขาก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองชุมพรกับเพื่อนชายหญิงสักประมาณสิบคนได้
ขากลับก็พากันขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านเพราะว่าเขาอยู่อีก
หมู่บ้านหนึ่งที่ต่างถิ่นไม่ได้อยู่ในเทศบาลเมืองอะส่วนกลุ่มที่มีเรื่องด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าแก๊งวัดเดิม
ก็ปรากฏว่ามีเรื่องมีราวข้างในผับในเทคเนี่ยไม่มีอะไรออกมาข้างนอกขี่จักรยานยนต์กลับ
ถูกรถยนต์สีขาวคันนี้ตามมา แล้วก็ยิงใส่เนี่ย เสียชีวิตนะทีแรกก็พยายามวิ่งหนีด้วยนะครับ
แต่ก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
คนที่มามอบตัวในวันนี้นะครับเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีนะ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาทั้งสองคนไม่ใช่คนยิง
เขาสองคนนั่งอยู่เบาะหลังนะรถที่ขับไปในคืนวันนั้นเนี่ยนะ
วัยรุ่นสองคนที่มามอบตัววันนี้บอกว่ามีเพื่อนชื่อในก๊อตอายุสิบเจ็ดเหมือนกัน
แล้วมีอีกคนนึงชื่อในเจอายุสิบเจ็ดเท่ากันนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
ส่วนสองคนที่มามอบตัววันนี้เขาบอกว่าเขานั่งอยู่เบาะหลังนะ
โดยบอกว่ามีเรื่องกระทบกระทั่งกับผู้ตายจริงในสถานบันเทิง
แล้วหลังจากนั้นนายก๊อตก็ขับรถตามไปไปปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนายราเมฆผู้ตาย
จนเขาต้องจอดริมฟุตบาท ก่อนที่นายก๊อตคนขับจะลดกระจกลงแล้วชักปืนออกมา
แล้วในเจที่นั่งอยู่เบาะด้านข้างคนขับเบาะข้างหน้าเนี่ย
พอเห็นเพื่อนคนขับชักปืนออกมาปรับเอนเบาะลงฮะ เพื่อจะหลบทางให้
ก่อนที่จะ ลั่นไกลใส่คู่กรณีจนบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าคนขับเขาลดกระจกด้านคนขับคนนั่งข้างคนขับ
ค่ะนะก็เขาก็สาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งสองคนที่มามอบตัววันนี้เนี่ยเขาก็อ้างว่า
เขาก็ไม่คิดกันว่าในก๊อต ที่เป็นคนขับรถที่เป็นมือปืนเนี่ย

ตำรวจชุดสืบสวนได้เรียกเพื่อนของนายราเมฆผู้เสียชีวิต
ในเหตุการณ์เนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ให้ชี้ภาพของกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาในการสอบสวนอยู่นานหลายชั่วโมงอยู่นะครับ
ก่อนจะแจ้งข้อหาทั้งสองคนที่มามอบตัว
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วก็ควบคุมตัวไว้ที่สพเมืองชุมพร
เดี๋ยวจะรอนำไปฝากขังที่ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดชุมพรวันพรุ่งนี้
ส่วนในก๊อตอายุสิบเจ็ดที่เป็นคนยิงเป็นคนขับ
กับนายเจที่นั่งข้างอยู่เบาะหน้า
กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังขออนุมัติศาลจังหวัดชุมพรออกหมายจับนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังแหละนะ
สองกลุ่มก็ไปเจอกันในสถานบันเทิงนะครับ
แล้วก็วิวาดกันนะฮะ อ่า ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าอีกสองคนถ้าจับได้หรือว่ามามอบตัว
จะเป็นไปอย่างที่สองคนที่มามอบตัววันนี้เขาอ้างหรือเปล่า
จะให้การตรงกันหรือเปล่า นะคะ ใช่